วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจเรื่องของการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่สุพรรณบุรีนะฮะ
ก็ไปเจอในเรื่องของการรูดบัตรเนี่ยบางทีเครื่องมันช้ามากครับ
แล้วก็ต้องรอนานทำให้มีคนที่ไปรอในการที่จะไปใช้บัตรเนี่ยเป็นลมเลยเพราะว่าอากาศร้อนครับ
รอนานไปหน่อยนะฮะติดตามบรรยากาศได้กับรายงานของคุณธิตภาษิริพิพัฒน์ครับ
อากาศร้อนอบอ้าวและแถวซื้อสินค้าที่ใช้เวลาต่อนานกว่า สาม ชั่วโมง
ทำให้ประชาชนรายนี้เป็นลมระหว่างรอใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ร้านธงฟ้าสมิงบ้านไร่
อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
โดยเจ้าของร้านระบุว่าเครื่องตรวจสอบสิทธิ์มีปัญหาสัญญาณต่ำ
ทำให้ต้องใช้เวลาสแกนบัตรนานกว่าปกติ
ผ่านไปหนึ่งวันมีประชาชนมาใช้สิทธิ์แล้วไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย คน จาก หนึ่งพันสองร้อย คน
ผู้ใช้สิทธิ์วันนี้ร้อยละแปดสิบเป็นประชาชนในอำเภอ
อีกร้อยละยี่สิบเป็นชาวบ้านต่างอำเภอส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ
โดยวันนี้มีผู้ใช้สิทธิ์ที่อายุมากที่สุดอายุถึง เก้าสิบแปด ปี มาต่อแถวใช้สิทธิ์ด้วย
จากเครื่องตรวจสอบสิทธิ์ที่มีปัญหาแล้ว
วันนี้ยังมีปัญหาสต๊อกขาดแคลน
เนื่องจากสินค้าตามโครงการทงฟ้ายังมาไม่ถึงร้านแม้แต่รายการเดียว
ที่ได้ประสานงานกับทางกระทรวงพาณิชย์ไว้ ยังไม่มีสินค้ามาให้ทางร้านเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ทางร้านจำเป็นต้องเอาสินค้าที่เหมือนกันมาขายในราคาต้นทุน
เพื่อให้พี่น้องประชาชนมาใช้สิทธิ์ในวันนี้นั้นมีของติดไม้ติดมือกลับไปที่บ้านด้วยครับ
หนึ่งในประชาชนที่มาใช้สิทธิ์เปิดเผยว่าแม้จะใช้เวลาต่อแถวนาน
แต่ก็อยากมาตรวจสอบสิทธิ์ตั้งแต่วันแรก
เนื่องจากไม่มั่นใจว่าจะได้วงเงินเท่าไหร่ รวมถึงเงินจะเข้าตั้งแต่วันนี้จริงหรือไม่
ธรรมดาปกตินะจ้าแต่พอดีก็วันนี้เป็นวันแรกก็อยากจะรู้ว่าทางหลวงมาให้เท่าไหร่สำหรับคนจนนะนะก็มาตรวจดูพอดีเห็นคนเยอะแยะเขามาเอาของก็อยากได้เขาบ้างพออยู่ไกลเครื่องครัวทั้งนั้นนะที่ได้มาเนี่ยก็จะมีมั่งเป็นแป้งเป็นอะไรไม่ใช่นิดหน่อยคนแก่นะ สำหรับสินค้าที่ได้รับความนิยมสูงสุดของร้านสมิงบ้านไร่คือน้ำมันพืช น้ำยาล้างจาน น้ำ
หนาแน่นอยู่ทำให้ทางร้านต้องเลื่อนเวลาปิดออกไปนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่พยายามเน้นย้ำกับประชาชนที่มาค่ะว่า
สวัสดิการแห่งรัฐสามารถใช้ได้ถึงสิ้นเดือนนี้
เพื่อระบายประชาชนนะคะให้ไปจับจ่ายในวันอื่นค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ